ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะในงานวัดที่ชนบุรี
มีผู้ชายหัวร้อนคนหนึ่งหัวร้อนบวกเมาค่ะ
ไม่พอใจที่มีคนมาเต้นแล้วกระแทก
สุดท้ายหันไปต่อยเขาเขาต่อยคืน
ละมุนกันไปชุนละมุนกันมาสุดท้ายจับแยกนะคะ
เนี่ยมีภาพตอนชุลมุนอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ชุนละมุนตรงนี้เนี่ยแยกกันไปแล้วแต่มันไม่จบ

บางละมุงชนบุรีสองทุ่มนิดเมื่อวานนี้
นายสุรพลอายุ สี่สิบห้า ปีไปต่อยกับนายอ้วนอายุ ห้า
คือนายสุรพลโมโหในอ้วนว่าไปกระแทกเขา
แล้วมันก็เลยชุลมุนนะคะชาวบ้านไปห้ามไปแยกนะคะ
นายสุรพลก็ยกมือขึ้นมาก้มกราบนะแล้วก็เดินจากไปเห็นไหมคะ
ลูกศรสีแดงนายสุรพลเดินจากไป
คือนึกว่ามันจะจบนะน้องคิงอะก็ต่อยกันแล้ว ครับ เออ
จับแยกกันแล้วอะไรแล้วเดินออกไปไม่จบ
นี่เพื่อนของนายสุรพลเดินมา
แต่นายสุรพลทำอะไรอยู่รู้ไหมคะ ไปแอบอยู่ที่หน้ารถเก๋งในลานวัด ทำอะไรฮะ
แอบแบบมีมีด แล้วพอโผล่ออกมาแบบโอ้โหพอในอ้วนเดินผ่านเนี่ยนะคะ อ๋อ
นั่นไง เดี๋ยวจะวิ่งเข้าใส่แบบนี้
อุ๊ย วิ่งแล้วนี่ไง แล้วไปแทงในอ้วน โอ้
กระหน่ำแทงในอ้วน จนในอ้วนล้มจมกองเลือด
แล้วตัวนายสุรพลก็วิ่งหนีไปโอ้โหเนี่ยคนเจ็บค่ะ ครับ
สุดท้ายถูกชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้นะคะตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
กู้ภัยไปช่วยเหลือในอ้วนก่อนในอ้วนบาดเจ็บเนี่ยที่นอนอยู่นะคะ
ถูกแทงเข้าที่คอที่แขนที่หลังเสียเลือดเยอะ
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลส่วนนายสุรพลมือมีด
และเพื่อนอีกคนนึงที่เดินเข้ามาก่อนนะคะเดินมาเคลียร์ ครับ
ถูกจับเอาไว้นะคะที่สภ.เมืองพัทยานำตัวไปสอบปากคำเพื่อดำเนินคดี
แล้วก็มีดที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นของกลางที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์ในเดชอายุสี่สิบแปดเล่าให้ฟังค่ะว่า
เขาก็เนี่ยเอาเสือมาปูนั่งดูหนังกลางแปลงกับเพื่อน
ผู้ก่อเหตุกับคนเจ็บเขาเต้นกัน
ตอนแรกก็เต้นกันตามจังหวะเสียงเพลง

จังหวะเต้นมันคงไปกระแทกกันแบบไม่ได้ตั้งใจ

ชาวบ้านก็จับแยกแต่สุดท้าย
โอ้โหย้อนกลับมาพร้อมมีดแล้วก็หน่ำแทงอะ
เสือที่ปูดูหนังกลางแปลงยังมีเลือดอยู่เลยอะค่ะ
นอกไปเอามีดมามาแทงเลยเนี่ยสาดกระสาดผมเนี่ย ซึ่งซื้อมาเนี่ย
โอ้โหทีนี้ค่ะตัวนายสุรพลผู้ก่อเหตุ
เขารับสารภาพว่าเมา
ตอนเกิดเหตุเมามาก
ไม่พอใจในอ้วนที่เต้นมากระแทกค่ะ

พอในอ้วนเต้นมากระแทกปุ๊บหันไปต่อยเลย

ประเด็นคือนายสุรพลยอมรับว่าหันไปต่อยเขา
เขาสู้กลับแล้วมันชุลมุนแล้วตัวเองสู้เขาไม่ได้
กลับไปเอามีดจากแม่ค้าร้านลูกชิ้น

พอในอ้วนแบบเดินออกมาก็พุ่งเข้าไปชน
ปีนแล้วก็แทงอีกรอบนึงเนี่ยนะคะ
อ้าวแล้วเพื่อนล่ะเพื่อนที่เดินมาก่อน

กรรมการวัดบอกว่าก็วัดเขาจัดงานอะ
งานจะเสร็จนู่นเก้าเมษายน
ผู้ก่อเหตุเป็นคนเร่ร่อนค่ะ
ชอบมานอนตามจุดต่างของวัด
นอนอย่างเดียวไม่พอเอาเหล้ามาดื่มด้วย
กรรมการวัดเคยไปห้ามแต่ไม่ฟัง
หลังจากนี้จะประสานไปที่เจ้าหน้าที่ของเมืองพัทยานะคะ
ให้ส่งเจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบเรื่องของกลุ่มคนเร่ร่อน
นี่คือรอยเลือดร่องรอยการเกิด เหตุ นะคะโอ้ยังอยู่เลยฮะ
ส่วนในอ้วนค่ะพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

ยังต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ
ผู้กำกับการสพเมืองพัทยาค่ะ
พันตำรวจเอกธนพงศ์โพธิ บอกว่าเบื้องต้นนายสุรพลถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่า ครับ
ก็แหมชก ต่อย ย้อน กลับไปตั้งใจเอา มีดมาซ่อน ตัวหน้ารถมา เที่ยว นะครับแล้วก็ มาดู ชม
พุ่งไปกระหน่ำแทงเขาแบบนั้นโดนพยายามฆ่านะคะ
ทีนี้ค่ะก็ประวัติของคนก่อเหตุเป็นคนเร่ร่อนจริง

แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเพื่อนของผู้ก่อเหตุคนที่เดินนำไปก่อนเนี่ย